คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของโควิด สิบเก้า
มาดูภาพรวมกันก่อนค่ะจากการแถลงของสบคนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ล่าสุดวันนี้ก็คือ สองพันหกร้อยสามสิบหก รายนะคะ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ราย
ผู้ต้องขังในเรือนจำหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายนะคะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศ ห้าสิบแปด ราย
ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว สองพันสองร้อยหกสิบแปด ราย
รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า รายนะคะ
เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบห้า ศพค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
ทีนี้ค่ะผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ค่ะ
รายนะคะอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ราย
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยห้า รายนะคะ

คนไทยฉีดวัคซีนกันไปแล้วนะคะภาพรวมทั้งหมดประมาณ สองล้านห้าแสนกว่าโดสนะคะ
เข็มที่หนึ่งฉีดกันไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นกว่าโดส
เข็มที่สอง แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่าๆนะคะ
ส่วนสถิติผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเราทำเป็นกราฟให้ดูแบบนี้นะคะ
ตัวเลขยังสูงอยู่นะคะทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้ที่เสียชีวิต
ดังนั้นเรื่องสำคัญวันนี้ทางสบคบอกว่า
ทางคณะที่ปรึกษาด้านการสาธารณสุขของสบค เสนอแนะ
การแก้ปัญหาของชาวต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทย
ประมาณการว่าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล นะคะ เป็นคนไทย
มีชาวต่างด้าวอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน
เฉพาะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็กระจายอยู่ในหกจังหวัด
แยกเป็นกรทมประมาณเกือบหกแสนคน
สมุทรสาครสองแสนกว่าสมุทรปราการอีกแสนกว่าคน

แล้วก็ยังมีที่ไม่ถูกกฎหมายอีกจำนวนนึง
มันก็เลยทำให้ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าได้ค่อนข้างยาก
เลยเสนอว่าให้มีศูนย์คัดแยกผู้ป่วย
เฉพาะที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานต่างด้าว
เพราะว่าเป็นการเรียนรู้มาจากในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

ตอนนี้หารือกันอยู่ว่าจะใช้ตลาดเก่าจังหวัดปฐุมธานีที่ไม่ได้ใช้แล้ว
เป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อให้คนเหล่านี้มาอยู่รวมกันมาดูแลร่วมกัน
ก็เป็นโมเดลที่ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ค่ะ
ตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกก็มีปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้านี่แหละฮะ
พยายามเร่งฉีดวัคซีนกันอยู่นะครับให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ภูมิคุ้มกันทั่วโลกด้วย
ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกนะครับ
เขาก็ต้องคุมเข้มเรื่องของบุคคลเข้าออกในพื้นที่ต่าง
โทนี่วุฒิสัมที่มีข่าวไปวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย

คือตอนที่พูดถึงเรื่องเป็นไงวัยรุ่น
คุยถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้าในไทย
มีช่วงหนึ่งก็พูดถึงเรื่องการสร้างโรงพยาบาลสนาม
ถ้าสร้างไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบอะไรก็ไปปรึกษาพิมพ์ริพาย
เมื่อวานนี้พิมพ์ริพายเน็ตไอดอลคนดังนะครับก็ออกมาพูดถึงกรณีของคุณโทนี่
หรือว่าคุณทักษิณอดีตนายกของไทยอยู่นะฮะแต่วันนี้ล่าสุดนะ นี่เป็น เมื่อวาน
นี่เป็นเมื่อวานล่านะฮะ ของเมื่อวานเนี่ย คือตอนค่ำเมื่อวานเนี่ย
เธอทีแรกออกมาพูดรอบหนึ่งก่อนแล้วบอกว่า
คุณทักษิณอยู่นอกประเทศแล้วมาพูดถึงชื่อเธอเนี่ยจะทำให้เธอเนี่ย แย่ไปด้วยนะฮะ

ขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ พิมก็ พูดกับพูดแบบเด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะ พูดในฐานะที่เด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะ พิมกราบขอโทษนะคะ

ลุงโทนี่นะคะ ดรทักษิณชินวัตรพิมพ์กราบขอโทษนะคะ
อันดับที่สองก็คือพิมพ์กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ที่พูดจาไม่น่ารักนะคะแล้วก็พูดจาปากไวนะคะ
สัญญาว่าพิมจะคิดให้เยอะกว่านี้นะคะแล้วก็ จะ พูดจาหรือ
จะไตร่ตรองนะคะให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กที่น่ารัก
กับผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ
ล่าสุดวันนี้พิมพ์ริพายเนี่ยได้ออกมาขอโทษ คุณทักษิณ
อย่างที่ท่านฟังนี่แหละนะแล้วก็กลายเป็นแฮชแท็กพิมพ์ริพาย
บ่ายที่ผ่านมานะครับ แต่ค่ำเมื่อวานนี้นะค่ำเมื่อวานนี้เนี่ย
หลังจากที่เธอออกมาพูดว่าคุณทักษิณแหมมาพูดถึงชื่อเธอทำไมนะ
เธอ อยู่ในประเทศเนี่ยมันจะลำบากเมื่อวานนี้ตอนค่ำเธอพูดเพิ่มเติม
บอกว่าที่คุณทักษิณหรือว่าโทนี่วูดซัมพูดถึงเธอแค่ห้าวินาทีเนี่ยนะฮะ ทำไม คุณถึงพูด แบบนั้น
คงไม่มีใครรู้ว่าเธอเนี่ยต้องเจออะไรบ้างเธอบอกตัวเองเนี่ย
ได้ซื้อของ บริจาค เป็นอุปกรณ์การแพทย์มูลค่าสองแสนกว่าบาท ฉันรักเธอจากใจ
แต่แค่คุณทักษิณพูดถึงห้าวินาทีตอนค่ำของบริจาคถูกส่งไปตอนเช้าเก้าโมง
โดยไม่ประสงค์ออกนามหน่วยงานนั้นให้เอาของกลับไม่รับของจากเธอ
เพราะกลัวมีปัญหา นอกจากนี้ยังบอกว่าผลกระทบจากการที่คุณทักษิณพูดถึง
เพียงต้องการแซะรัฐบาลและ ขบขันแต่ผลกระทบที่ตามมานั้นไม่มีใครรู้
ที่ผ่านมาโดนอำนาจมืดข่มขู่และตรวจสอบกี่ครั้งรู้หรือไม่
แล้วยังโดนอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนี่นะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
อันนี้เป็นช่วงค่ำเมื่อวานนะในชุดสีดำเนี่ยคือค่ำเมื่อวาน นักเลงพอที่จะแจก ฉันซื้อของไปสองแสนกว่า คุณทักษิณพูดถึงดิฉันห้าวินาที ของถูกส่งไปให้ตอนเก้าโมงเช้าคุณทักษิณพูดเมื่อคืน ของดิฉันถูกส่งไปให้เก้าโมงเช้าลูกน้องฉันเอาของไปวางให้ เธอรู้ไหม หน่วยงาน
บอกให้ฉันเอาของกลับ เขาบอกเขาไม่รับของจากฉัน เขาบอกเขาไม่อยากมีปัญหา
รู้ไหมฉันโดนกดดันขนาดไหน เธอรู้ไหม
นี่แค่พูดชมห้านาทีนะ ถ้าชมนาทีนึงกูไม่ต้องหาที่นอนใหม่กันเลยเหรอ
เธอรู้ไหมว่าฉันโดนอำนาจมืดขู่จะตรวจสอบกี่ครั้ง

ฉันโดนขู่กี่ครั้ง
ถ้าเธอไม่รู้ เธอรู้เอาไว้ด้วย ว่าฉันโดนกดดัน
ที่ฉันพูดไม่ได้อีกเยอะมาก
ถ้าเธอไม่รู้เธอรู้เอาไว้ด้วยว่าฉันโดนแอคหลุม ทักมาด่าทั้งทั้งที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไร
แต่ล่าสุดวันนี้เธอก็ออกมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ขอโทษไปยังลุงโทนี่หรือว่าคุณทักษิณไปแล้ว
อันนี้คือวันนี้นะฮะชุดสีนี้นะครับ